มันมายังไงยาเสพติดคือมันโอเคมันพันกับข้อหาเรื่องการฟอกเงิน
แต่ว่า เราเราสามารถยืนยันได้ไหมจนจนณขณะนี้แล้วว่า
เราไม่เคยยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเราไม่เคย ไม่มีไม่มีผมไม่เคยชีวิตนี้
ผมสาบานเลยผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอืม
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบร่างกายผมเนี่ยไม่เคยมีสารเสพติด
ทุกชนิดเข้าร่างกายเลยแล้วอยู่ดีก็ต้องมามีคดียาเสพติด
สังคมตัดสินผมไปแล้วว่าผมจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องบัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด
ผมจะเดินทางไปไหนมาไหนคนเขาจะมองว่าเนี่ยผมก็กลายเป็นเหมือนว่าแบบ
ส่วนหนึ่งของนักค้ายาไปแล้ว อ่าอาจจะเพราะเราทำรถ แต่งรถ ครับ
มีซุปเปอร์คาร์มีอะไรคนก็เลยยิ่งมองไปกันใหญ่ ใช่
จนถึงวันนี้คิดว่าคนเข้าใจขึ้นไหม ก็จริงๆถึงวันเนี้ยคดีมันสิ้นสุดแล้ว
อืมคนที่รักเราก็มีคนที่ไม่ชอบเราก็มีผมไม่อาจจะไปเปลี่ยนใจใครได้
สุดท้ายแล้วผมขอแคร์คนที่อยู่รอบข้างเราคนในครอบครัวเราดีกว่าครับ
วันที่เบนส์ได้รับการปล่อยตัวออกมาครับ
ใช่ครับ พอสารอ่านคำพิพากษามารู้สึกยังไง ผม
ผมมันเหมือนหลุดพ้นทุกอย่างครับน้ำตามันมันเอ่อล้นไหลออกมามัน
มันถือว่าแบบมัน ถึงที่สุดแล้วอะวันนี้เราสู้มาจนถึงที่สุดแล้ว
แล้ววันนี้มันเป็นวันที่เรารอคอยมาตลอดทั้งชีวิต
มันเป็นวันที่ผมดีใจที่สุดที่ผมรอคอยมา
ผมเคยได้รับชนะคดีเมื่อชั้นต้นผมได้ประกันตัวออกมา
ผมบอกตัวเองตลอดว่านี่ยังไม่ใช่ที่สุดที่ผมรอคอย
ที่สุดนั้นคือสุดท้ายแล้วเนี่ยสารมีคำสั่งพิพากษายกฟ้อง
ผมจะรอคอยวันนี้มาตลอดสุดท้ายมันก็มาถึง
เพราะวันชั้นต้นเนี่ยยังไงเขาก็สู้อุทธรณ์ใช่ไหม

ทางฝั่งของผู้ฟ้องอันนั้นก็ตามหลักของคดี

อุทธรณ์โดนโดนโทษจำคุกเท่าไหร่
ผมก็อุทธรณ์ต่อในส่วนของฟอกเงินด้วยที่ผมแพ้มาชั้นต้นตัดสินแปดปี
ส่วนทางพนักงานอายการก็อุทธรณ์ต่อในเรื่องของยาเสพติด
ต่างคนต่างอุทธรณ์แต่สุดท้ายในวันที่เดินทางไปฟังสารอุทธรณ์
วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาให้ผมแพ้ทั้งสอง สองข้อหาเลย
ในส่วนของยาเสพติดเนี่ย ตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
ในส่วนของฟอกเงินตัดสินห้าปี
สาร ลดโทษให้หนึ่งในสามเพราะว่าเราให้การเป็นประโยชน์ง่ายต่อการพิจารณา
ก็ทั้งหมดก็จะเป็นในส่วนของตลอดชีวิตเนี่ยจะเหลือ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน
ส่วนฟอกเงินเหลือสามปีสี่เดือนรวมกันเป็นสามสิบหกปีแปดเดือน

วันนั้นเป็นยังไงฟังสารอุทธรณ์ มัน
มันจากที่เราเคยมั่นใจมากว่าเราชนะชั้นต้นแล้ว
มันออกมาในในแบบที่มันแย่ที่สุด
แต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังคิดว่าเราก็ยังต้องสู้ต่อไป
เรายังมีสารดีกาสารสุดท้ายเป็นที่พึ่ง
ในวันนั้นที่ผมเดินทางไปฟังผมเพิ่งจะอายุสามสิบ
แล้วผมถูกตัดสินจำคุกสามสิบหกปีแปดเดือนเนี่ย
มันมันเป็นอะไรที่แบบมันผิดหวังมากอะ

พอเข้าไปช่วงระหว่างที่อุทธรณ์แล้วเราก็รอดีกา

คือต้องขอบอกก่อนว่าในการที่จะขออนุญาตดีกาต่อเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคดีที่สารดีกาจะรับเอาไว้
เขาจะต้องขอดูสำนวนก่อนว่าในคดีนี้
มีมีเหตุผลอะไรที่ศาลฎีกาจะรับเอาไว้
ซึ่งเราก็ขอยื่นขออนุญาตดีการ์เรารออยู่ประมาณเกือบปี
เพื่อที่จะฟังคำสั่งว่าสารท่านจะอนุญาตหรือไม่

ถ้าหากว่าสารไม่อนุญาตก็คือคดีเราจบที่ชั้นอุทธรณ์แล้ว
ผมต้องติดคุกและตามคำพิพากษา สามสิบหก ปี แปด เดือน
ก็เหมือนกับฟอกเงินใช่ไหมที่ว่าที่ว่าอุทธรณ์เนี่ย

ทั้งสองทั้งสองข้อหาสารเขาให้คำตอบพร้อมกันที่เรายื่นยื่นขอดีการ์ไปทั้งคู่ครับ

ใช่สุดท้ายศาลเขาเล็งเห็นว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูง
เป็นคดีที่เป็นยาเสพติดเป็นภัยมั่นคงก็เห็นสมควรรับไว้พิจารณา
ระหว่างทางก่อนที่คำพิพากษาสารดีการท่านจะออกมาเมื่อยี่สิบสี่ตุลาคมเนี่ย
ตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยอยู่ที่ไหนนะเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ทันทสถานบำบัดพิเศษกลางครับ ครับ อ่า
ระหว่างนั้นเรา มันคิดถึงอะไรบ้างอะเบนส์มัน

ต้องขอขอเรียนตามตรงว่าจริงแล้วในการที่ผมเข้าไปในชั้นอุทธรณ์เนี่ย
ผมค่อนข้างที่จะเผื่อใจไว้แล้ว เพราะว่าเราเคยอยู่มาแล้วตอนชั้นต้น
แล้วคำพิพากษาอุทธรณ์เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
มันก็คือมีแพ้กับชนะซึ่งถ้าชนะก็คือจบ
แต่แต่ผมก็เผื่อใจไว้ว่าถ้าเกิดแพ้เราก็ต้องเข้าไป
แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ยังรับไม่ค่อยได้อยู่ดี
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมคำพิพากษามันถึงกลับตลปัดเป็นคนละเรื่อง
เราก็เลยลุ้นว่าเราต้องขอสู้ดีกาต่อสารสุดท้ายแล้ว
มันเป็นเหมือนการสู้ยกสุดท้ายชิงดำไปเลย
มันไม่มียกที่สี่แล้วมันเป็นยกสุดท้ายที่เราต้องสู้
ตอนอยู่ในนั้นในแต่ละวันแต่ละวันเราแต่ละคืนเรา
เครียดมากเครียดมากมันใช้เวลานานมากรอบนี้
ผมเคยอยู่ตอนชั้นต้นแค่หนึ่งปีสามเดือน
แต่ระหว่างตอนสู้ฎีกาเนี่ยทั้งหมดกินเวลาไปอะสองปีแปดเดือนที่ผมอยู่ข้างใน ทุกวันนี้ออกมาผมยังไม่ชินโลกภายนอกเลย ครับ ปรับไม่ได้มันไม่ชินการกินการนอนจากการที่เราใช้กิจวัตรอ่า เหรอ ยังปรับตัวไม่ได้
ทุกวันเป็นตารางเวลากินเวลานี้นอนเวลานี้อาบน้ำเวลานี้
คือตอนนี้ออกมาผมก็ค่อนข้างที่ยังปรับตัวไม่ได้
ผมยังตื่นคนอยู่ยังไม่ชินกับการไปไหนที่คนเยอะ ครับ
ทำไมตัดสินใจออกมาให้สัมภาษณ์หรือมาพูดคุยมาเปิดใจกัน
ผมอยากจะมาแชร์ความรู้สึกจากคนที่สู้คดี
ต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ
ผมอยากจะเป็นกระบอกเสียงตัวแทนหลายคนที่ที่เขาไม่ได้ทำผิด
แล้วเขาอยากจะสู้คดีครับเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสมานั่งเหมือนผมตรงนี้
เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมสามารถที่จะทำได้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นผมยินดี
วันที่เบนส์ออกมาที่ได้รับการปล่อยตัววันนั้น ครับ

ทั้งเรื่องการเสียโอกาสในชีวิต การเสียเวลาการเสียเงินไม่ได้สอนลูกชายแม้กระทั่งให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ

ผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมานะฮะ สิ่งที่เบนส์เขาพยายามสะท้อนออกมาก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องที่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันสู้คดีลำบากมาก

สู้ยากมาก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย มาก
โมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง